ประธานาธิบดีจีนออกมาเรียกร้องให้นานาประเทศเคารพอธิปไตยทางไซเบอร์ของจีน
โดยยืนยันว่าแต่ละประเทศนั้นมีสิทธิ์ในการเลือกรูปแบบการควบคุมอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเองค่ะ
ในพิธีเปิดประชุมอินเทอร์เน็ตโลกครั้งที่สองที่เมืองอูเจิ้นมณฑลเจ้อเจียง
นายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนได้ออกมาเรียกร้องให้นานาประเทศทั่วโลกต่อต้านการสอดแนมทางอินเทอร์เน็ตและการโจมตีในโลกไซเบอร์
พร้อมทั้งระบุว่าความมั่นคงทางไซเบอร์คือความท้าทายของโลกที่ทุกประเทศต้องรับผิดชอบร่วมกัน
ซึ่งจากเวทีเดียวกันนี้นะคะนายสีจิ้นผิงยังได้เรียกร้องให้นานาประเทศเคารพอธิปไตยทางไซเบอร์ของจีนและเคารพระบบจัดการทางอินเทอร์เน็ตของจีน
พร้อมกับระบุด้วยว่า รัฐบาลของแต่ละประเทศมีสิทธิ์ที่จะเลือกวิธีพัฒนาและควบคุมอินเทอร์เน็ตในรูปแบบของตัวเอง เพื่อให้มีความเหมาะสมกับแต่ละประเทศนั้นๆ
ท่าทีดังกล่าวของผู้นำจีนมีขึ้นหลังจากที่ผ่านมา
รัฐบาลต่างชาติและหน่วยงานในต่างประเทศได้ออกมาเรียกร้องให้จีนยุติการเซ็นเซอร์เนื้อหาบนโลกออนไลน์และการสกัดกั้นประชาชนเข้าถึงข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต
ซึ่งส่งผลให้ประชาชนในจีนเข้าถึงข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้อย่างจำกัด และขาดเสรีภาพในการแสดงออกบนโลกออนไลน์
จากทางการจีนได้ใช้กฎหมายจับกลุ่มนักเคลื่อนไหวและนักข่าวที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลในอินเทอร์เน็ตอย่างต่อเนื่องนะคะ
แถลงการดังกล่าวของนายสีจิ้นผิง
เสมือนการส่งสัญญาณที่ชัดเจน
ว่ารัฐบาลจีนจะไม่ผ่อนคลายการควบคุมอินเทอร์เน็ตในจีน
และเตรียมยกระดับความมั่นคงทางอินเทอร์เน็ต
และการควบคุมทางอินเทอร์เน็ตให้เป็นวาระแห่งชาติค่ะ